หินสบู่เป็นวัสดุที่หายากและมีราคาแพง เมื่อช่างนำมาใช้งานเป็นแม่พิมพ์ในงานพุทธศิลป์ หัตถศิลป์ หรือในงานทำพระเครื่อง
ก็จะต้องมีความระมัดระวังในการแกะสลักหินสบู่ โดยเฉพาะงานแม่พิมพ์สำหรับพระเครื่อง
ช่างจะต้องมีความละเอียดอ่อนเพื่อให้แกะลวดลายให้เห็นความคมชัดสวยงาม
เพราะวิธีการใช้งานสำหรับพระเครื่องจะมีการใส่ผงมวลสารต่างๆลงไปบนแม่พิมพ์
ช่างจึงต้องแกะสลักให้เกิดรายละเอียดเห็นรูปร่างรูปทรงขององค์พระอย่างชัดเจน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน